รถเมย์ไฟฟ้าคันหนึ่งคุณผู้ชมครับไปวิ่งอยู่นะ
แถวแยกประตูน้ำแล้วไปติดอยู่ใต้คานสะพาน
คือด้านเพดานของรถเนี่ยมันไม่พ้นคุณผู้ชมสุดท้ายมันเกิดไฟลุกไหม้แบบนี้เลย
โอ้โหเหตุการณ์นี้ระทึกมากแต่ว่าโชคดีเพราะว่าในรถไม่มีผู้โดยสาร
เป็นการวิ่งเที่ยวสุดท้ายและกำลังจะเข้าอู่พอดีครับมีแต่คนขับ
แต่มันก็ระทึกเนอะเอ๊ะทำไมมันถึงไปติดคานตรงนี้ได้
แล้วไม่เคยวิ่งเส้นทางนี้หรืออย่างไรถึงไปไม่พ้น
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ดับเพลิงของพญาไทยรวมทั้งกู้ภัย
ร่วมกับตันยูต้องเข้าไปฉีดน้ำดับเพลิงที่ไหม้อยู่กับรถประจำทาง
ปรับอากาศเป็นรถไฟฟ้าสายสามสิบแปดที่วิ่งระหว่างราม
กับอนุสาวรีชัยสมรภูมิแล้วไปติดอยู่ใต้สะพานข้ามแยกนะ
ประตูน้ำถนนเพชรชบุรีแล้วไฟมันไหม้คุณผู้ชมต้องฉีดน้ำสกัดเลย
นะคือไอ้ช่องซ้ายเนี่ยมันมีรถจอดอยู่ นะก็เลยเลี้ยวเบี่ยงไปเลย ค่ะ
ทางเลนขวาไม่ทันสังเกตว่าอ้าวด้านบนมันมีต่อหม้อยื่นล้ำออกมาไง
คือเหมือนที่เราตั้งข้อสังเกตว่าที่ผ่านมาไม่เคยขับเส้นทางนี้เหรอ
เคยขับแต่ขับเลนซ้าย แต่จังหวะเลนซ้ายมีรถจอดอยู่ ค่ะ
ก็เลยเลี้ยวฟ้าไปอยู่ใต้ต่อหม้อเข้าไปที่เลนขวาสุดท้ายติดอยู่
ขยับออกมาไม่ได้ นะฮะแล้วขณะที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีผู้โดยสารอยู่ก็โชคดีเนื่องจากว่าเป็นการวิ่งเที่ยวสุดท้าย
จากนั้นก็เลยโทรไปหาอู่ว่าแจ้งเนี่ยรถไปติดอยู่เกิดอุบัติเหตุ
ระหว่างที่รอกำลังให้ช่างมารอให้คนที่อู่มา
มันมีเสียงระเบิดดังขึ้นบนหลังคาครับ แล้ว โอ้โห
ขึ้นมาแบบนี้แล้วเปลวไฟมันลุกขึ้นเลยนะฮะ
มาช่วยกันแล้วก็นำรถยกเนี่ยมาลากออกมาจากจุดนี้
แล้วก็สามารถเปิดการจราจรได้เมื่อช่วงเช้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดของวันนี้แหละครับนะซึ่งแน่นอนคนขับเจอแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของเขาได้รับความเสียหาย
รถคันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันใช่ไหมคะ